ส่วนอันนี้เนี่ยก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติดแล้วก็มีเรื่องของการลักเล็กขโมยน้อย
แต่คราวนี้นี่บุกมาขโมยถึงที่กุฏิเลยนะ
ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยท่านก็กวาดลานวัดอยู่ก็อยู่ในวัดรูปเดียว
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เข้ามาแล้วมาแอบขโมยเงินในย่ามพระไป
เท่านั้นไม่พอเจ้าอาวาสเห็นนะเจ้าอาวาสขอเงินคืน
มันทำไงรู้ไหมมันเอาไม้ฟาดไทยทอยเจ้าอาวาส

เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องดูค่ะตอนที่กำลังพยายามจะหนี
ชาวบ้านเขาเห็นแล้วเขาจับตัวไว้ค่ะ
นั่นแหละลูกศรที่ชี้อยู่นั่นแหละค่ะคือคนที่มาขโมยเงินพระแล้วก็มาทำร้ายพระด้วย
ชาวบ้านเนี่ยเขาจับตัวไว้นะรอเลยรอให้คุณตำรวจมาเร็วเลยจับตัวเข้าคุกไปเลย
คือไปทำร้ายพระไปชิงเงินพระ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรนะคะ เมื่อเย็นวันจันทร์
ทีนี้พอตำรวจคุมตัวได้นะก็คุมตัวผู้ชายคนนี้ไปทำแผนแล้วก็ต้องเอาตัวไปดำเนินคดีค่ะ
ยึดของกลางได้เดี๋ยวจะให้ดูมีอะไรบ้างรู้ไหมมีดพระมีดพระที่ฟันหัวไหล่เจ้าอาวาสยึดได้ด้ามหนึ่ง
แล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์นี่นี่นี่นี่เงินเงินน่ะรวมๆแล้วน่ะนับดูคือ ห้าพัน กับ สี่สิบเก้า บาทนะคะ
นี่แหละคือเอาอาวุธไปทำร้ายเจ้าอาวาสแล้วก็ยังไปขโมยเงินอีกตรวจฉี่หน่อยละกัน
ฉี่ม่วงค่ะ ทีนี้ช่วงเที่ยงเมื่อวานน่ะตำรวจก็เลยสอบปากคำนะ คนที่ก่อเหตุคือนายธีรศักดิ์อ่อนตาจันอายุ สามสิบสอง ปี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
ฟันไหล่จนได้รับบาดเจ็บแบบนี้แล้วก็ปั่นจักรยานหนีไปเลย

ชาวบ้านเห็นไงคะตามไปจับตัวได้แล้วก็นำตัวส่งตำรวจ
อันนี้ก็ส่งตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะครับ